คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ถ้าอยู่ในครัวนะหรืออยู่ตรงไหนก็ตาม
อยู่ใกล้ทีวีหน่อยมาอยู่ใกล้โทรศัพท์หน่อย
เบิร์ตมีเรื่องปรึกษาเบิร์ตดอมน้ำแข็งมีเรื่องปรึกษา
ภาษาพาธีใช่ไหม ใช่
เอ่อ มันมี ความเข้าใจหรือว่ามีวิธีคิดในหนังสือเล่มนี้
ที่คนโดยทั่วไปรู้สึกขัดข้องขัดเคืองใจนะครับ
มันเป็นเรื่องของการกินข้าวมันไก่แล้วมีน้ำจิ้มที่เผ็ด
แล้วก็จะไปขอน้ำปลามาเพื่อให้ความเผ็ดมันลดลงหรือยังไงอ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้ฟังเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
น้ำแข็งช่วยพี่หน่อยลูกช่วยพี่หน่อยเอาเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้
มาให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านฟังซิว่าเนื้อหามันเป็นยังไง
คือมันมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าก่อนกลับบ้านนะแป๊ดพาหลานขึ้นไปที่ศูนย์อาหาร
น้าแป๊ดเนี่ยนะกินบะหมี่แห้งแต่ว่าใบพลูเนี่ยกินข้าวมันไก่
น้ำจิ้มข้าวมันไก่เนี่ยค่อนข้างเผ็ด
ใบภูก็เลยเดินไปขอน้ำปลาจากร้านข้าวแกงนะคุณผู้ชม
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยแม่ค้าก็พูดว่าอะไรกันไม่ได้ซื้อข้าวแกงร้านนี้สักหน่อย
จะมาขอน้ำปลา คนขายต่อว่าหลังจากนั้นก็อนุญาตนะ
เอ้าอยากได้ก็ตักไปแบบนี้มันเป็นแบบนี้ทีนี้ค่ะในนั้นเนี่ยในหนังสือเนี่ย
ระบุว่าใบภูคอหดเดินถือจานข้าวมันไก่กลับมาโดยที่ไม่ได้เติมน้ำปลา
ไม่เป็นไรเขาไม่เต็มใจให้ก็อย่าไปเอาของเขาดีกว่า
น่าเสียดายน่าเสียดายจริงทำอย่างไรขนบธรรมเนียมประเพณีดีๆของคนไทย
ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน จึงจะอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคนและในทุกที่
คุณผู้ชมเอาที่น้ำแข็งพูดเอาไว้เล่าให้ฟังวางไว้ในใจนะ
ข้อหนึ่งถ้าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มข้าวมันไก่มันเผ็ดไปทำไมไม่ขอซีอิ๊วหวาน
หรือน้ำซุปมาซดแก้เผ็ดร้านข้าวมันไก่มีอยู่แล้ว
ข้อสองไม่ค่อยเห็นคนกินน้ำปลากับข้าวมันไก่
กลิ่นคาวของน้ำปลามันทำข้าวมันไก่เสียรสหมด
ข้อสามน้ำปลาของร้านอาหารเขามีต้นทุนเอาไว้ให้บริการลูกค้า
ถ้าไม่ใช่ลูกค้าแล้วไปขอถ้าเขาให้ก็ดี
ถ้าไม่ให้มันก็เป็นสิทธิของเขาไหม
เรื่องน้ำใจต้องมอบให้เองโดยสมัครใจ
ไม่ใช่เรียกร้องให้เขามีน้ำใจ
คุณผู้ชมคิดอย่างไรกับตักกะของหนังสือภาษาพาที
ที่ลูกมป๕
ปห้าเรียนอยู่คุณผู้ชมบ้านไหนนะ

บ้านไหนที่ลูกเรียนป๕แล้วเรียนแบบเรียนนี้อยู่นะ
ลองมาเม้นต์หน่อยมาคุยหน่อยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหน่อย
นอกจากนี้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับนะครับเรื่องของการเชิญชวนบริจาค

น้ำแข็งพอจะประหารเนื้อหา
ของการเชิญชวนบริจาคเนี่ยก็คือเป็นภาพที่เด็กผู้ชายเนี่ยนะ
เขาไปบริจาคแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
ผมมีเงินติดกระเป๋ามาจำนวนนึงแม้ไม่มากนัก
แต่ผมยินดีบริจาคช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องร่วมโลก
ผมหยอดเงินใส่ทุกกล่องจนเงินหมด
เนี่ยคุณผู้ชมแต่ไอ้ข้างล่างคือเขาก็จะบอกว่า
การช่วยกันคนละไม้คนละมือเป็นวิถีชีวิตของคนไทยมาช้านานนะ
คือการมีจิตสาธารณะผู้คนในชาติก็จะอยู่อย่างมีความสุข
เป็นการกระทำที่มาจากจิตใจที่งดงามของตนเองโดยปราศจากการบังคับ
เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
แต่นี่ไงคนก็เลยถามว่าเอ๊ะการที่เราจะบริจาคเงิน

หมดตัวเลยเหรอควรจะต้องดูกำลังทรัพย์ตนเองหรือเปล่าใช่
คือไม่ว่าจะยังไงเราไม่ควรทำให้ตัวเราเดือดร้อนไหม
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดมันก็ไม่ได้
คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรครับกับแบบเรียนนี้

ผมเป็นห่วงตักกะและวิธีคิดของน้องหลาน
ที่จะได้เรียนแบบเรียนนี้นะผมเป็นห่วงจริงนะ

คืออันนี้มันทำคล้ายปัจจุบันเขาเรียกอะไร

แต่มันเป็นละครคุณธรรมที่ตอนจบและมีเนื้อเรื่องแปลก

เนื้อเรื่องที่ที่พยายามใส่เข้าไปให้เด็กคิดก็แปลก
น้ำจิ้มข้าวมันไก่ไปหาน้ำปลามา

อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปถามลูกด้วย

แล้วถามความเห็นลูกหน่อยว่าเขาเห็นหรือยังไง
เขาเห็นยังไงกับเรื่องการไปขอน้ำปลา
หรือว่าการเรื่องบริจาคเงินจนเงินหมดตัว
แต่เอาจริงนะดอมคือเด็กเด็กในช่วงป๕
บางทีเขาก็จะซึมซับอะไรหลายอย่างจากหนังสือถูกไหม
เขายังไม่สามารถที่จะคิดแล้วก็ไตรตองได้ว่า
อันไหนมันดีอันไหนไม่ดีอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำ
คือเห็นแบบเรียนเห็นหนังสือก็ทำตามนี้ไง
ผมนี่อยากจะอยากจะรู้ว่า
วัตถุประสงค์หรือว่าแนวคิดนะครับ
หรือว่ายุทธศาสตร์ของการที่จะทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยมี

มีข้อมูลเกี่ยวกับผู้จัดทำออกมาบ้างไหมดอม
คือมีเพื่อนนักข่าวคนหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม

ออกแบบเคยออกแบบเรียนชุดนี้มา

เขาบอกว่าคณะกรรมการทรงคุณวุฒิหลายคนก็จะมาช่วยกันออกแบบเรียบเรียงเนื้อหา
แล้วก็มีเกณฑ์กำหนดไว้ว่าต้องการให้ผู้เรียน
ก็คือนักเรียนเนี่ยได้อะไรจากหลักสูตรก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้สำหรับแบบเรียนอันนี้เขาบอกว่าหลักสูตรพวกนี้จะอัปเดตทุกๆสิบปีนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
ใช้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยภาษาพาทีเป็นหลักสูตรของปี
สองพันห้าร้อยห้า สิบเอ็ด คุณผู้ชมฮะ ซึ่งตามกำหนดเดิมต้องปรับเมื่อปี หกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา สิบปีก็ห้าหนึ่งใช้ถึงหกหนึ่ง
แล้วทำไมไม่ปรับ แต่เขาบอกติดปัญหาบางประการซึ่งไม่ได้ระบุนะว่าคืออะไร
ทำให้ลากยาวมาใช้จนถึงปีนี้ปีหกหกครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมหลักสูตรบางอย่าง
หรือว่า ตัวอย่างที่เขายกขึ้นมาในแบบเรียนมันอาจจะล้าหลังไปหน่อยอาจจะไม่เข้ายุคเข้าสมัยครับ
แล้วเด็กที่เรียนระหว่างปี๕๑ถึงหก๑แล้วล่วงเลยมาถึงหกหกนี้ป๕จะทำยังไง
โอ้โหคุณผู้ชมโชคดีลูกผ่านปห้ามาแล้วนี่ผมไม่ได้พูดเองนะคุณผู้ชมเม้นต์นี่นะ
บางคนบอก คิดได้ยังไงเรื่องของการบริจาคจนเงินหมด นะครับ เออ
ยังคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะพวกเราสามคนก็ยังอ่านอยู่นะคุณผู้ชม